หือหือ

ดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ เอาอีกนิดหนึ่งเสียงอีกนิดหนึ่งได้ลูก สด ให้เยอะ
ไม่เยอะ โอเคขนาดนี้ดีแล้ว

เดี๋ยวมีเรื่องข่าวข่าวบันเทิงมาอัปเดตให้แม่ฟังด้วย

ก็มีการรวบจับได้แล้วที่โคราช

อาบี อดีตผู้ จัดการ อดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์สิ แม่ อ๋อโอเคค่ะโอเค อ่า

มีข่าวว่าต้นหอมสกุลตลาถูกรางวัลที่หนึ่งปรากฏว่าของปลอมนะ

นักข่าวโทรไปหาต้นหอมกันเต็มเนี่ยว่า
ต้นหอมเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เขาล้อกันเล่นในกลุ่มเสร็จแล้วข่าวออกไปว่า

ยายหอมมันบอกไม่ถูกไม่ได้ถูก

เพราะว่าเมื่อกลางวันนี้นางเพิ่งขับรถไปซื้อลอตเตอรี่ไง

นางก็บอกว่านางบอกนางบอกว่าพอพูดว่านางถูกมันก็คือหนึ่งอะ
บรรดาผู้ชายต่างก็โทรหาเนาะ

มีเดี๋ยวระหว่างที่เราดำเนินรายการคงจะมีการเข้ามา
เพราะว่าเดี๋ยวนอกจากจะมีนกอุศนี
นกอุศนีตอนนี้โดนรวบไปแล้วด้วยเหมือนกัน

คือเรื่องเดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงไป

สี่ห้าหลายคนคงจะถูกแล้วล่ะ

อิมหายไปก่อนตอนนี้ที่มาแรงสุดคือเจ๊น้ำหนึ่ง เจ๊น้ำเจ๊น้ำ เจ๊น้ำหนึ่ง

จุดทูบไงเขาจุดทูบหวยแม่
เขาจะมีกอดจุดก่อนที่ลอตเตอรี่จะออก

จิ้งจก จิ้งจก

จิ้งจกเจ็ดสองเนี่ยเมื่อวานที่ฉันอ่านอะสอง

มันมีเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองมันมีกรณีอย่างเจน้ำหนึ่งเนี่ย
เขาถูกมาเจ็ดงวดยกเว้นงวดที่แล้วไม่

คนก็ตามพอเขาตามปั๊บ
ก็มีการบล็อกเบิกต่างไง

แต่เขาบอกว่ายิ่งกว่าเจน้ำหนึ่งมีเจมดดำ

บ้านเลขที่ แล้วเขาถูกกันมาตั้งหลายงวดแล้วด้วย

แม่อะไรอย่างนี่

แม่ เห็นนี่เขาเป็นอย่างนี้

ย้ำ เห็นไหม อ๋อเหรอ ก็น่าจะ
นี่นี่คือเจมดดำ คือเจมดดำค่ะ เป็นไงคะ จำไม่ได้เลยดู
เลขท้ายสองตัวสี่ ฉันจำได้เจ็ดน่ะเจ็ดกับไอ้จิ้งจก
สองหางก็ให้เจ็ดสองสองเจ็ด

อันนั้นไม่ถูกต้องคุณแม่ เราต้องรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว

เดี๋ยวรู้สึกจะมีทั้งเรารออาจจะมีการตัดสัญญาณถ่ายทอด
นะถ้าสมมุติเขามาถึงปุ๊บเราจะตัดท่า

คือตามกำหนดการหกโมง
แต่ตอนนี้เขาคิดว่าน่าจะถึงประมาณสองทุ่มที่สอง

เพราะเขาต้องเดินทางมา ห้าโมงครึ่งด้วยเขาบอกว่าตอนแรกเร็วสุดคือห้าโมงครึ่ง

เดี๋ยวทางผู้สื่อข่าวเราก็จะส่งสัญญาณมา

เพราะว่านกอุศนีกลายเป็นว่านกอุศนีโดนไปด้วย

เราไปผู้ติดเชื้อวันนี้ สองพัน กว่าลาย
แต่มาจากเรือนจำแค่เจ็ดสิบกว่าคน

สำหรับวันนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสองร้อยสามสิบ รายด้วยกัน
ก็เป็นยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม
วันนี้๑๖๒๐๒๒ราย
รักษาหายเพิ่ม สามพันสามร้อยเก้าสิบ รายค่ะ
อยู่ระหว่างการรักษาตัวนั้นนะคะ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบแปด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบแปด ราย
ยอดรวมเนี่ยนะคะสำหรับผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า รายค่ะ
ทางด้านพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสบค.
ก็เปิดเผยถึงเรื่องของการชะลอการผ่อนคลายมาตรการ
เมื่อวานนี้เรานั่งอ่านข่าวกันอยู่
เราบอกว่าวันที่หนึ่งมิถุนาเราจะมีการปลดล็อก
ปรากฏว่าหลังจากนั้นกลับไปถึงบ้านปั๊บ
อ้าว ชะลอแล้วนะคะก็เป็นชะลอผ่อนคลายมาตรการของสถานการณ์เนี่ย
ของสถานประกอบการทั้งหมดห้าประเภทด้วยกัน
ซึ่งนายรัฐมนตรีก็ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ยังเป็นห่วงในภาพรวม
เนื่องจากว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่ค่ะ
จึงให้ชะลอเอาไว้ก่อนซึ่งนายกเองก็มีความเข้าใจในความต้องการของผู้ประกอบการ
เลยได้สั่งการมาที่ตนให้หารือกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะเร่งรัดในการฉีดวัคซีนกับกลุ่มอาชีพที่กรุงเทพจะผ่อนคลาย
โดยให้กรุงเทพมหานครนั้นเตรียมการให้เรียบร้อย
เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นจะอนุญาตให้ผ่อนคลายในโอกาสต่อไป
บางร้านค่ะอย่างสถานที่ที่แบบว่าเป็นร้านนวดอย่างนี้

บางคนเตรียมตัวเลยเขามีการเตรียมผ้าซักผ้าอ้าว
ลูกค้าโทรมาจองคิวมีการรับมาปรากฏฝันสลายเลย

ร้านก็คืออ้าวเปิดยังไม่ได้ทุกคนก็เสียใจ นิดก็ร้าน

ปุ๊บเขาก็เรียกรีบกลับมาเลยบางคนนะ
พอตอนเย็นประกาศปุ๊บต้องตีรถกลับบ้านเลย

ก็คือนู่นนั่นนี่เขาต้องกลับเลย

นางก็บอกนางไม่ได้เงินเดือนมาแบบว่านานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะจะกลับลาวก็กลับไม่ได้

เขาได้รายวันเขาอยู่ได้รายวันกับทิพย์
ปรากฏว่าเรายิ่งปิดไปตอนนี้ก็รวมแล้วเป็นเดือน

เป็นเดือนเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเฮ้ย
ตอนนี้จริงแล้วเขาจะอยู่ยังไงต่อ
เพราะว่าหนึ่งมันต้องกลับบ้าน
แต่ถ้าสมมุติคนแรงงานต่างด้าวกลับไม่ได้ไง
ตอนนี้แรงงานแต่พม่านี่คือ

จริงอย่างถ้าเป็นแบบว่าอย่างร้านนวดเอง
วันเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าตั้งแต่สถานการณ์โควิดในรอบแรกเงินเยียวยาฉันก็ไม่ได้เอารอบที่สองฉันก็ไม่ได้รอบที่สามร้านก็ยังมาปิดอีกทีนี้เนี่ยก็เลยอาจจะมีหลายคนมากที่บอกว่าดังนั้นอาจจะต้องมีการคุยกันแบบให้มันชัดเจนก่อนไหมที่จะมีการประกาศออกมาเพราะบางคนน่ะ ดีใจแล้วไงฉันอุตส่าห์แบบ ประกาศถูก

คือค่าความชีพแล้วก็ฟื้นฟูเขาจะใช้วงเงิน๑๔แสนล้านบาทมาฟื้นฟูแล้วก็มาเยียวยากันอย่างเช่นอาจจะมีการเสนอเรื่องการต่อสัมปัติธารถฟ้าฟ้าสีเขียวของกรุงเทพไปอีกโดยที่แบบว่าให้อยู่ทั้งสายเนี่ย๖๕บาทเขาก็ว่าอย่างงั้นไหนจะฆ่าไฟฆ่าน้ำเราจะต้องดูวัฒนธรรมก็จะช่วยเราได้ยัง
เพราะคนก็อดโคนมันโอดโอดมาเหมือนกันว่าไหนบอกจะช่วยค่าไฟแต่เดือนที่ผ่านมาไม่เห็นจะมีค่าไฟช่วยเลย ลดเหมือนกันพี่แต่ลดแบบ นิดนึงของรถเมล์เป็นหลัก ลดหลักสิบ
ร้อยค่ะ แต่ค่าไฟสูงปี๊ดเลยเดือนที่ผ่านมาโอ้ของเรา ของเรานี่ก็คือมองแล้วว่าคือมันรถไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เลยอะ
รัฐบาลจะช่วยเราแล้วรัฐบาลช่วยตัวเองก่อนไหมตอนนี้หนักมากเลยอะ
โอ้โหเมื่อวานนี้ในสภาดุเดือดมาก

ก็ไม่รู้เขาบอกเนี่ยน่าจับตามองเหลือเกิน
เหมือนกันว่าพักภูมิใจไทยเนี่ยทำไมอยู่ดีแบบว่า

ถ้าเขาไม่รักเราแล้วเราก็กลับบ้านเราเถอะ

หรือเป็นเพราะว่าเขาน้อยใจที่หัวหน้าพักเขาถูกตัด

เพราะว่างบกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็โดนตัดออกไปพอสมควรนะฮะ
แต่งบที่ไม่โดนตัดน้อยที่สุดคืองบกระทรวงกราโหม

อย่างวันนี้มีข่าวมาว่ารถถังถึงประเทศไทยแล้ว
คนก็ไปแซวรัฐบาลอีกว่าเอ้าทำไมรถถังถึงก่อนวัคซีน
ใช่เพราะตอนนี้จริงเรื่องของวัคซีน
เมื่อวานที่เรามีการพูดไปเนี่ยนะคะเรื่องของปฐุมธานีใช่ไหมคะ
ซึ่งกรณีนี้ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
ที่เขาจะมีการขอซื้อวัคซีนทางเลือก
โดยให้ทางสอบคอนั้นเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ
พลเอกนัทพลก็กล่าวบอกว่าจะมีการหารือร่วมกัน
แล้วก็มีการรายงานกับนายกรัฐมนตรี
เพื่อเห็นชอบแนวทางการสั่งวัคซีนค่ะ
เพื่อจะเข้ามาภายในราชนาจักรของไทย
แล้วก็การซื้อวัคซีนภายในประเทศกันเองด้วย
ไม่ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นสั่งซื้อเองจากต่างประเทศ
จอบตคือมาซื้อกับราชวิทยาลัยจุฬาพรก็ไม่ได้

เพราะใช่เห็นไหมฮะมันผิดกฎหมายตอนแรกเนี่ย
เราจะเห็นว่าปฐุมธานีเขาบอกแล้วเดี๋ยวจะมีปฐุมธานีโมเดล

แสนโดสปรากฏว่ามธหนึ่งบอกเฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอเช็คก่อนเช็คว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ถูกต้องไหมฮะปรากฏตอนเย็นออกมาปุ๊บไม่ได้ ไปใช้งบไม่ได้
พอใช้ปุ๊บอาจจะโดนสอบสวนวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของประกาศว่าเฮ้ยไอ้
ตามองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหลายองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินมาซื้อวัคซีนถูกต้องไหมฮะ
ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเป็นการสั่งผ่านนะคะจากราชวิทยาลัยจุฬาพรนั่นแหละ
ขณะเดียวกันทางองค์การอนามัยโลกเองเขาก็มีการออกประกาศเปลี่ยนชื่อสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
โดยระบุว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกจะเปลี่ยนชื่อเรียกวัคซีนโควิด สิบเก้า
กลายพันธุ์สายพันธุ์ต่างมาเป็นอักษรกรีกแทนการเรียกชื่อประเทศ
ก็ระบุบอกว่าไม่มีประเทศไหนควรถูกประนาม
สำหรับการตรวจพบและรายงานเรื่องไวรัสกลายพันธุ์ค่ะ
เป็นอักษรกรีกเหล่านี้ก็จะไม่ถูกใช้แทนชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่แล้วนะคะ
แต่เป็นเพียงแบบว่าการช่วยให้ประชาชนนั้นพูดคุยกันด้วยภาษาที่ง่ายขึ้น

เราทำเป็นสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์บาซิลสายพันธุ์แอฟริกาใต้สายพันธุ์อังกฤษ

แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าณวันนี้เราก็อาจจะอะไรที่มันดูง่ายขึ้น
ตอนนี้มีแบบสายพันธุ์ที่เป็นอังกฤษกับอินเดียผสมกันอีก

ลูกครึ่งที่อังกฤษก็มีอันนี้ด้วย

คือวันนี้การประชุมรัฐสภา

เรื่องของเรื่องคุณจิรายุห่วงทรัพย
คุณจิรายุห่วงทรัพย์จริงแล้วเนี่ยเป็นสอสอกรุงเทพมหานครพักเพื่อไทย
ปรากฏว่ามาสิบมาทั้งหมดสามคัน
เขาบอกว่าเขาก็พูดประชดประชันกันในในสภาในการประชุมนะฮะ
เขาบอกแม่รถถังเนี่ยมาประเทศไทยเร็วกว่าวัคซีนโค
วัคซีนยังไม่ มาไงเราถังจากจีนมาก่อนไง เก้า นะ
ปรากฏว่าหลังจากที่คุณจิรายุพูดปุ๊บก็เลยเป็นกระแสวงกว้าง
คนก็ไปเอารูปรถถังกันมาแบบว่าแชร์กันในทวิตเตอร์แชร์กันในโลกออนไลน์
ก็บอกว่าเนี่ยรถถังสามคันมาเร็วกว่าวัคซีนโควิด๑๙
ในเวทีการพิจารณางบประมาณของรัฐบาลอีก
ซึ่งล่าสุดโฆษกองทัพเรือเขาชี้แจงกรณีดังกล่าวนะครับ
ว่ากองทัพเรือเนี่ยได้จัดหายานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก
เขาถามรถถังนี้มาจากไหนมาจากจีนเหมือนกัน
อืม มาจากจีน เหมือนกันนะฮะจาก จีน
ในโครงการซื้อยานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ย
ระยะที่หนึ่งจำนวนสามคันในวงเงินสามร้อยเก้าสิบแปดล้านบาท
ในงบประมาณปีหกสามนี่อันนี้
เขาถามว่าอ้าวแล้ววินาทีเนี้ย
จะซื้อรถถังไปตีกับใครไปยิงใส่ใคร
คนเขาก็ถามกันเขาบอกว่า
ที่ต้องซื้อขออนุญาตอธิบายเพื่อต้องซื้อก่อน
ต้องซื้อเนี่ยเพื่อทดแทนรถถังหลัก
ไทยหกเก้าทูนะครับของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
จะเข้าประจำการในกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบก
กองพลนาวิกโยธินนะครับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเนี่ย
ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมความมั่นคงของจีนเนี่ย
แม่เขาก็พูดว่ามันดีทำมาจากเกราะทำด้วยอลูมิเนียมอลอย
ความเร็วหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วในน้ำยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาก็อธิบายให้ฟังเขาก็ถามแม่เดี๋ยวก่อนเถอะ
คนก็บอกอย่าเขาก็ไม่ประชาชนไม่ได้อยากจะรู้ว่า ศักยภาพเป็นยังไง ไม่อยาก รู้ความเร็วเท่าไหร่
เขาถามว่าจากความจำเป็นที่จะต้องซื้อมาทำไม
ความจำเป็นที่จะต้องซื้อมาทำไม
ทางเขาก็อธิบายนะฮะ เขาก็อธิบายพลเรือเอกเชษฐาเขาอธิบายเลยว่า
ความยืนยันในการจัดหายานเกาะเข้ามาเนี่ย
มันเป็นไปตามแผนการเสริมสร้างกองกำลังเท่าที่มีความจำเป็น
เพื่อดูแลความมั่นคงในส่วนที่กองรับทัพเรือเนี่ย
รับผิดชอบโดยดำเนินการก่อนการแพร่ระบาดของโควิด
เพราะเขาบอกว่ายืนยันว่าที่วันนี้รถถังมาถึงก่อนวัคซีน
เขาซื้อก่อนโควิดใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามอ้าวเออ เขาได้ซื้อช่วงโค วิด นะอื ม
แล้วซื้อมาทำอะไรกองทัพเรือมุ่งมันเป็นกองทัพที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ
แล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนบริหารจัดการด้วยความโปร่งใส

ว่าขอให้ประชาชนมั่นใจว่ากองทัพเนี่ย
นะฮะขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ภาคภูมิใจในกองทัพเถอะ
ก็เป็นที่พึ่งของประชาชนบริหารจัดการด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
ซึ่งกระบวนการจัดหายุทธโปรกรณ์เนี่ยเป็นไปตามกฎราชการทุกประการ
นี่วันนี้ก็เขาก็ออกมาพูดแล้วนะครับ

เพราะว่าตอนนี้คนอยากได้วัคซีนมากกว่าอยู่แล้วล่ะ
คนก็ถามว่าโอเคล่ะประเทศลาวประกาศฉีดแล้วนะฮะ

ไฟเซอร์รู้สึกประเทศลาวสรุปแล้วตอนนี้น่าจะได้ฉีดไฟเซอร์
คือตอนนี้ในแถบเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียเอง
วันนี้เริ่มวันแรกเพราะว่าสถานการณ์โควิด

นามเองก็ไม่แพ้เราคือในระแวกตรงนี้ทุกคนก็พยายามถามหาวัคซีน
ต้องการการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็ว ซึ่งวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่า ใช่ วันนี้ที่ไหนได้
ความหวังของเมืองไทยของเราเรียกว่านักวิทยาศาสตร์เมืองไทยเราเก่งในการคิดค้นเรื่องของวัคซีนเหมือนกันถูกต้อง
มหาลัยเก่าเนอะใช่ทางผู้อำนวยการโครงการวิจัยวัคซีนโควิดของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็มีการเปิดเผยค่ะ
ซึ่งในระยะเริ่มต้นเนี่ยจะใช้ผู้ทดลองประมาณหนึ่งร้อยคน เพื่อจะหาปริมาณที่เหมาะสมในการดูผลลัพธ์ การตอบสนองสร้างภูมิคุ้มกัน ค่ะ อืม
จากนั้นเนี่ยก็จะทำการทดลองในระยะที่สอง โดยทดสอบนะคะความสอดคล้องกับการตอบสนองในอาสาสมัคร สองร้อยถึงสามร้อย คน แล้วก็ทำการประเมินความปลอดภัยของวัคซีนในผู้ป่วยประมาณ ห้าพัน คนค่ะ
ทีนี้ส่วนระยะที่สามคือระยะสุดท้ายจะต้องทำการทดสอบประสิทธิภาพที่มีการใช้กลุ่มทดลองหลักหมื่นละ จากร้อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะคะ อืม
หน่วยงานกำกับดูแลของไทยอาจจะพิจารณาอนุมัติวัคซีนจุฬาสำหรับใช้ในกรณีที่เรียกว่าฉุกเฉินนะคะโดยไม่ต้องมีผลการทดลองระยะที่สาม
เขาคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยว่าน่าจะผลิตหรือว่าทดสอบในมนุษย์ทั้งหมดแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณเฟสที่สองของปีหน้าอาจจะมีการเอาอะไรออกมาใช้
ปีหน้าเลยเหรอ ปีหน้าค่ะพี่เพราะว่าในปีนี้เนี่ยเดือนกันยาก็จะเป็นการทดลองระยะที่สองใช่ไหมพี่
ก็ผลิตออกมาก็เนี่ยจะน่าจะประมาณเฟสสองของปีหน้าปีหกห้า

ประมาณถ้าเราจะได้กลิ่นก็ประมาณสักเริ่มเริ่มเมษาไป

เราทำกันไปคนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยที่เขาบอกว่าต่อให้คุณรวยยังไงเขา

น้องทำไปป่ะทำหมด พวกเราทำกันหมดเลยคนละห้าร้อยบาทอะก็นั่นแหละ อยู่อยู่
มันคือวัคซีนตัวนั้นแหละณวันนี้ของจุฬา
เราพี่มันใช้วิธีเดียวกับใช้วิธีเดียวกับ ไฟเซอร์และโมเดอร์น่า

คือในแถบเอเชียเนี่ยจะมีประเทศเราถ้าเราทำสำเร็จนะพี่
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าทีมเขาก็ผลิตวัคซีนสำเร็จมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ
เหลือเพียงขั้นตอนในเรื่องของการทำหนังสือประกันคุณภาพเท่านั้น
แล้วก็เตรียมอนุมัติทดสอบกับมนุษย์
ก่อนหน้านี้เขามีการทดสอบไปบ้างแล้วแต่ว่าต้องทดสอบกับมนุษย์ด้วย
แล้วก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการผลิตได้ในเดือนกรกฎาคม
โดยวัคซีนตัวนี้มีคุณสมบัติเทียบเท่าอย่างที่บอกไปเลย
นอกจากนี้ค่ะวัคซีนของจุฬาคอฟหนึ่งเก้าเนี่ยนะคะ
ก็สามารถเก็บในอุณหภูมิแบบปกติได้เลย
ภายในตู้แช่เย็นทั่วไปนะคะประมาณสองสัปดาห์
จึงลดข้อกังวลเรื่องของการขนส่งไปได้ด้วย
แล้วก็สามารถใช้ได้สำหรับประชากรในวัยรุ่นด้วยนะจ๊ะ
แต่สำหรับผู้สูงอายุอาจจะมีผลข้างเคียงเล็กน้อย
จุฬาเขาทำทดลองมีสองตัวนะพี่มีตัวปกติที่เขาทำ
อีกตัวนึงคือตัวที่แบบว่าสามารถต้านโควิดที่กลายพันธ
เขามีการทดลองควบคู่กันไปแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง
แต่ก็โอเคของไทยที่เราต้องแต่เราต้องพูดถึงนบัตรนาวก่อน
เพราะว่าประเทศไทยความน่าภูมิใจของประเทศไทยคืออะไรรู้ไหม
คนยอมฉีดวัคซีนเยอะที่สุดในโลก
อย่างฮ่องกงอะเราคิดว่าฮ่องกงเนี่ยกลายเป็นคนมาฉีด
คนที่จะยอมออกมาฉีดวัคซีนน้อย

มีการท้าพนันกันถึงขนาด
อ้าวนายกถ้าสมมุติวัคซีนไม่มาไปไหม
คุณอนุทินไปมาซึ่งบอกไม่ต้องท้าแล้วล่ะ

ไม่มีมาฉีดไงเจ็ดมิถุนาไง
มิถุนาเนี่ยคำถามที่ว่าเจ็ดมิถุนาเนี่ย
จะมีฉีดหรือเปล่าน่าจะได้มีฉีดกันแล้ว

และมีการส่งเอกสารการตรวจสอบคุณภาพ

ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีคุณอนุทินบอกอย่างนั้น
ส่วนจำนวนที่ต้องเข้ามาต้องสอบถาม

เพราะฉะนั้นแสดงว่ายืนยันว่าวันที่เจ็ดเนี่ย
มีวัคซีนฉีดให้กับทุกคนที่มีนัดแล้ว
ที่คุณได้นัดแล้วเนี่ยคุณมีวัคซีนแล้วล่ะนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างจะอยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุข

ก็ต้องไปถามคนรับผิดชอบแอปนั้น

อย่างฉันเนี่ยไปลงกับราชวิทยาลัยจุฬาพรก็ต้อง
แอปนั้น แต่อันเนี้ยที่คุณอนุทินเขาพูดเขาพูดหมายถึงอะไร หมอพร้อมอ่าฮะ หมอพร้อม อุ้ย สองเดือน สามเดือน นะ อันนี้ก็ไปฉีดวันที่เก้าเหมือนกันที่ลงไปตั้งแต่นู่นน่ะเดือนกว่าๆสองเดือน แล้ว ใช่ฉันว่าอันนี้ อันเนี้ยเอาจริงป่ะน่าจะเป็นของคนที่อายุมากกว่าหกสิบ
ถูกต้องไหม หกสิบขึ้นไป ไป กับเจ็ดโรคเรื้อรัง
ถูกต้องเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
คนทั่วไปตั้งแต่อายุสิบเท่าไหร่สิบแปดถึงห้าสิบเก้า

วันที่สามสิบเอ็ด ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมครับ เมื่อวานนี้วันแรก

น่าจะเป็นที่คุณอนุทินเขาหมายถึงเนี่ย
อันนี้เราตีความหมายที่เขาหมายนะถึงเนี่ย
น่าจะเป็นของคนที่ลงทะเบียนคือมากกว่าอายุ
นี่ใครไปลงทะเบียนกับแอปอื่นเนี่ย

เอ้าแล้วทั่วไปจะมีการกระจายวัคซีนยังไง
เร็วนะครับก็มีการพูดว่าพื้นที่ระบาดเนี่ยให้เอาแอสต้าไปฉีดก่อนเรื่องนี้ปล่อยให้เขาเป็นเรื่องของ
วิชาการทางการแพทย์คือคุณอนุทินเขาบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์หือ
อือเพราะตนมีหน้าที่บริหารให้มีวัคซีนและงบประมาณอยู่
เวชพันธุ์เรื่องอยู่เรื่องยาอะไรคุณอนุทินเขาบอกอย่าง
แผนสองรองรับวัคซีนจะเริ่มทยอยเข้ามาเข้ามาวันไหนเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้น
ไม่มีเก็บหรือกักวัคซีน นะครับหรือแม้แต่คนที่คิดหวังจะมาเบิกวัคซีนไป
จะใช้ภายในวันไหนใช้วันละกี่โดสใช้ยังไง

เมื่อถามถึงจำนวนวัคซีนที่มีรายงานว่าล็อตแรกเนี่ย
จะได้มาหนึ่งถึงสองล้านโดสเนี่ยไม่ถึงหกล้านโดสล่ะ ค่ะ
คำถามเกิดขึ้นว่าถ้าหนึ่งถึงสองล้านโดสก็คือมันก็ได้เบื้องต้น

แต่ตอนแรกที่รัฐบาลบอกว่าอ้าวมิถุนาเดี๋ยวเราเจอกันหกล้านโดสเนี่ย
คนถามว่าคุณอนุทินอ้าวได้ข่าวว่าไม่ถึงหกล้านนี่
มาหนึ่งถึงสองล้านล่ะ วันที่คุณอนุทินก็บอกเลยว่าวัคซีนจะทยอยเข้ามา
ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้จะต้องครบตามกำหนด
มีปัญหาทางบริษัทจะต้องจัดหามาให้ได้
ตอนนี้มีการเจรจาวัคซีนอยู่หลายตัว
คุณอนุทินพูดไปถึงไฟเซอร์ด้วยซ้ำไป
ไฟเซอร์นะครับแล้วก็ส่งเทอมชีสมาแล้ว

ขณะเดียวกันการเจรจากับจรสันแอนจรสันซึ่งผ่านออยไทยแล้วเนี่ย
เบื้องต้นน่าจะได้อยู่ราวห้าล้านโดส
แต่ทราบว่ากำหนดจะส่งเนี่ยก็คือสิ้นปี
เพราะฉะนั้นคนที่รอโมเดอร์น่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
เขาจะมีการเดินทางมาแบบว่าเยี่ยม

จริงผู้แทนของที่ทำเกี่ยวกับโมเดอร์น่าเนี่ย
พรุ่งนี้เขาจะมีการแบบขอเข้าไปหารือซะหน่อย

ช่วยแบ่งวัคซีนโมเดอร์น่ามาให้ประเทศไทยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้าง

แต่เวียงจันทร์วันนี้ฉีดไฟเซอร์แล้ว ใครนะ อืม

นี่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราต้องพักกันแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมาอัปเดตใส่ไข่กันต่อเรื่องของอาบีเนาะ

หน่อยแล้วว่าไปโดนที่ไหนอะไรยังไง

เซนเตอร์อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย

เรื่องของการซักอะไรที่แบบว่าป้องกันเชื้อโรค

มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันจ้ะ ชอบน้องมีน อยากหอมแก้มน้องมีนน่ารักมากน้องมีนน่ารัก นี่ไง อยากกินโชอุ้ยน้องยิ้มเป็น
เลยอะเนาะ เขาเปิดตัวแฟนชั้นนีแล้วคุณแม่เขาเสียใจ

เมน่าหอมแก้มมากเป็นคนแปดริ้ว
มุกไปหอมใครมุกสู้ๆค่ะแม่ นางน่ารักจริง

ก็พอคนฉะเชิงเซาก็ไม่เห็นไปดูแลเขาเลย
ใครคือสไปร์เธอ พี่ไม่มีลุยวิตอง
มีแต่นี่กันโตนะแม่

บ้านติดบางประกงเลยนะขึ้นลงลงแล้วก็ ขึ้นบิลบอร์ดชาร์ตนะแม่

จะไปผสมทั้งวันเลยเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะ
จริงนางเป็นเด็กร้อยแก้ว อุ้ยตายแล้วชอบใครก็คืออวยยศสุด
เดี๋ยวค่อยคอลโลมอเยียวยาเราไปเอา
เรื่องนี้หน่อยอาบีหน่อยแน่นอนก็ถือ

ตำรวจรวบตึงแล้วที่โคราชนะจ๊ะอ่า
อดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์อัคคำสิริอาบีนั่นเองนะ
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจักรจันทร์เนี่ยเขาเข้าแจ้งความในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่ผ่านมา
ถูกต้องไหมพร้อมกับแฟนเขาอะนะคะ แน่นอนวันนี้นะคะ โอ้โห สายตรงเลยนะคะ
เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทราบกันพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็ระบุทวิตเลย
อาบีผู้จัดการคุณจักรจันทร์โดนรวบตึงที่โคราชแล้ว
แฮชแท็กตาลทิพย์นะฮะหลังจากที่มีข่าวเรื่องโลกใบที่สองนั่นเอง
ได้ไม่นานก็คือทนายนิด้าก็โพสต์ด้วยนะ บอกว่าอย่างนี้ อ่า
อาบีอดีตผู้จัดการและดาเพื่อนสนิทดารา นี่ไง โดนรวบตึงแล้วนะจ๊ะ
หลังจากที่เลื่อนตลอดไม่พบตำรวจไงก็โดนจับแล้ว
คุณแม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม หลังจากที่กองบังคับการ
กองปรับปรามนะฮะได้เข้าจับกลุ่มอดีตผู้จัดการที่ปุ๊กโกะบอก
ก็คืออาบีเนี่ยแหละ นะครับในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ค่ะ
ซึ่งดาราสาวได้แจ้งความเอาไว้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ย
ถูกต้องค่ะ นะฮะก็ถูกส่งตัวมาดำเนินคดี
ขณะเดียวกันล่าสุดมีรายงานว่า
เจ้าหน้าที่ได้รวบตัวพร้อมกับนกอุศนี
ดาราเนี่ยแหละนกอุศนีเนี่ยนะฮะเพื่อนสนิทของจักรจันทร์ด้วย
ข้อความทำให้ตัวเองเนี่ยเสื่อมเสียทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัว
จริงถ้าเราย้อนกลับไปจักรจันทร์เพิ่งแต่งงานไป
จักรจันทร์เพิ่งแต่งงานไปเมื่อ แต่งตามเลิก ตามเลิก

เมื่อจักรจันทร์แต่งงานไปไม่กี่วัน ก็มีการจับกลุ่มอบีคือวันนี้

เพราะอาบีรู้สึกจะไปอยู่ที่โคราชใช่ไหม
แสดงว่าตอนแรกเขาเรียกมาแล้วก็ไม่ได้มาเรื่อย
พอไม่มาแบบนี้เนี่ยเขาออกหมายจับเลยอยู่แล้วรวบแน่นอนเลยอะ
แล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่า
บีเนี่ยอยู่พร้อมกับนกอุศนีหรือเปล่าถูกต้องไหม
ต้องไปอยู่พร้อมนกอุศนีหรือเปล่าหรือโดนรวบตึงพร้อมกันหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแรกเลยตำรวจเขาบอกว่าจะมาถึงสักหกโมง
แต่ขนาดเดียวกันตอนนี้ตำรวจเขาบอกว่าน่าจะสองทุ่ม
น่าจะไปทันตอนหลังข่าวพระราชสำนัก

นะฮะ ใช่ไหม นี่คำถาม ที่ข่าวก็ปักหลักอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด ข่าวแต่สำนักเลย
ไอ้ต้นไม้ต้นละล้านสี่มันมีจริงใช่ไหม มี มี
มีมีคนซื้อจริงใช่ไหม มีด้วย
รถเมย์จ๋าจำได้ไหมตอนที่เคนภูมิภูมิเขาไลฟ์ขายเขาได้ ล้านเจ็ดนะแม่ ใช่

รอยก็คือเป็นพวกไม้ตระกูลแบบอย่างนี้ค่ะ
เป็นเป็นไม้ใบอะแล้วก็ถ้ายิ่งมันเป็นด่างเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหราคาไม่ต้อง พูดถึงใบละสามสี่แสนนะแม่
ขายเป็นใบเป็นใบนะพี่นะทุกปีเขาจะมีงานนี้

ถ้าเกิดแม่เจอใบด่างเนี่ยคือเหมือนแม่ถูกหวยวันที่หนึ่ง
ใช่ต้องเฟ้นหาเฟ้นหานิดนึง
บางคนนะด่างขาวครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งได้เป็นล้านนะแม่
เนี่ยเนี่ย เขาขายไปแล้วเนี่ยแม่เห็นใบนี้ไหมสามแสน
คืออย่างนี้อันนี้เขาเป็นใบอีกแบบนึงด้วยนะคุณพี่
จากด่างแล้วเนี่ยยังเป็นมิ้นท์ด้วยไงด่างพันมิ้นท์ด้วย
คือเป็นเรื่องที่พูดถึงมากทีเดียวค่ะ
หลังแม่ค้ารายหนึ่งเขามีการโพสต์ภาพขายต้นไม้หนึ่งต้นของเขาเนี่ย
ต้นเล็กน่ะนะถูกค่ะราคาสูงกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ซึ่งต้นไม้ดังกล่าวนั้นคือมอนสเตอร่าสายพันธุ์มิ้นท์ค่ะ
เขาก็มีฉายาว่าราชินีแห่งไม้ใบ
ล่าสุดนางวันนานางบวชอายุสี่สิบแปดปีก็เป็นเจ้าของร้านสวนปลูกรัก
จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะคะเขาเปิดเผยบอกว่าร้านนี้เนี่ย

แล้วก็เพิ่งหันมาเล่นไม้ฟอกอากาศไม้ด่างพันหายากแล้วก็
ที่เห็นคือเพราะว่ากำลังเนี่ยมีกระแส
แล้วลูกสาวเขาก็มีการโพสต์มอนสเตอร่าด่างพันมิ้นค่ะ
ลงในกลุ่มเพียงวันเดียวเนี่ยนะคะ
ก็มีคนสนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาซื้อในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท
จริง เขาขายได้แล้วแม่เขาโอนเงินมาแล้วนั่นไงล่ะจริงๆ
หลายคนเข้ามาสอบถามกันเยอะมากจริงว่าขายได้ราคานี้จริงหรือเปล่าอะ
เลยอยากจะบอกว่าราคาซื้อขายนั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ
แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นด้วย
ทั้งนี้เนี่ยเราสองแม่ลูกก็ดูแลประคบประงมกันมาเป็นอย่างดี
ซื้อมาครั้งแรกของตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาซื้อมาในราคาห้าแสนบาท ฮะ
มีใบเดียวมีเพียงใบเนี่ยนะคะเขามีแค่สองใบ
เขาลงทุนมาก็ห้าแสนแล้วถูกต้องไหม
มีแค่สองใบเสร็จปุ๊บเนี่ยเลี้ยงมาอีกประมาณสี่เดือน
มีใบเพิ่มขึ้นมาอีกสองใบรวมทั้งหมดเนี่ยมีใบอยู่สี่ใบ
ต้นไม้นั้นกำลังสมบูรณ์ฟอร์มสวยมาก
ก็เลยตัดสินใจลงขายในกลุ่มไม้ฟอกอากาศ
ซึ่งที่ร้านเนี่ยนะคะเขาขายต้นไม้ตั้งแต่ราคาหลักร้อยล่ะ
หลักพันก็มีหลักแสนก็มีไปจนถึงราคาหลักล้าน
อย่างไรก็ตามต้นไม้ไม่ใช่ของเล่นของพวกเศรษฐี
ทุกคนมีสิทธิ์รักต้นไม้เหมือนกันหมด
ถ้าลองศึกษาวิธีการเลี้ยงต้นไม้เนี่ยก็อาจจะขายได้ราคามากกว่าที่ตัวเองขายอีก
อยากให้เล่นต้นไม้กันอย่างมีความสุข

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงแม่ค้ากันสักหน่อยว่าเขา ว่ายังไง อาเชิญ
กลุ่มเสนอราคาไม้ฟอกอากาศไทยแลนด์นะคะ

เดียวปิดเลยเขาโอนมาเลยเหรอฮะ

เป็นไม้หายากที่ต่างประเทศต้องการเยอะค่ะแล้วคน
คนไทยมีในมือแค่ไม่กี่คนค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ใบละเป็นแสนเหมือนกันนะ

แต่ตัวมิ้นท์ถ้าเกิดเป็นแบบ
เป็นลายสีเขียวแล้วเป็นลายมิ้นทั้งใบ

ก็คงจะเหมือนปลาคาฟอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
คือสมัยก่อนเนี้ยตอนแรกเลยค่ะ
ต้นไม้พวกนี้ตอนยังไม่ได้แบบเป็นที่นิยมมาก

พอหลังจากสถานการณ์โควิดในรอบแรก

กระแสต้นไม้มามีน้องยาย่ามีต้นไม้อะไร

ด่าง มาอยู่ที่บ้าน แม่ขอเลยสิ

แต่พี่แต่เวลาใบมันสวยมันสวยจริงนะ

แต่ว่าราคาตอนแรกรถเมย์เนี่ยมีโอกาสได้ไปแล้วถ่ายยูทูป

ฉันรู้แล้วมีน้องฉันคนหนึ่งลูกพี่ลูกน้อยนาวอย่างเงี้ย

ไม่อยากจะเชื่อว่าราคามันจะขนาดนี้
ด่างมันต้องดูแลรักษามากกว่าไม้แบบปกติอีก
เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่พอมันด่างใช่ไหมพี่
อืมก็เดี๋ยวนี้แบบผู้ชายอะเท่ๆอะเขาหันมาปลูก
ฉันเห็นแต่ละคนนะอู้ปลูกไม้ด่างกับสุดฤทธิ์สุดเดช
แม่ก็ไปสิพี่ให้สามแสนเอาไหมจ๊

ได้สามแสนบ้า มันตาย ธรรมดาทีผู้ชายคุณแม่ตัดต้นสักไปทั้งไร่ ได้ อีบ้าอีผี
ได้ขายบ้างหลายแสนให้แม่สองหมื่นแม่ยังโอเคเลยพี่บุ๊ค
เออ นั่นมันโง่ อีพอย มันโง่ ใครโง่แม่ ทำไมอะ เขาเอาอะไรล่ะ
มันไปโดนเขาหลอกแบบว่าตัดไปได้ยังไงแบบอย่าพูดให้พ่อดูทีไรเดี๋ยวพ่อขึ้น
เอาต่อ อะแดนเหรอแดนเหรอหรือยังไง
วิธีการลดน้ำหนักหรือการดูแลรูปร่างหลายคนก็มีวิธีของแต่ละคน

อย่างพี่ก็ชัดเจนเลยคือศัลยกรรมจ้ะ

เขาเย็บตะข่ายไว้ที่ลิ้น
ยังไงวะให้แม่ให้กินรสชาติ
เขาไม่ให้กินไอ้ไอ้เป็นชิ้นๆนะไม่กินเลยได้แต่ของเหลว

เธอจ๋านี่เธอฟังนะจ๊ะฟังดีๆนะจ๊ะ
นางงามคนนี้เนี่ยเขาเผยเคล็ดลับนะจ๊ะ
เขาชื่อวิเมนาวา นะจ๊ะ เออเธอบอกว่านี่ ไม่ ไหวอะ
เธอเห็นตาข่ายไหม อ่า อืม
เธอเผยวิธีลดน้ำหนักของเธอในการเข้าประกวดนางงาม
ตอนอายุ สิบแปด ปีบอกว่า เธอเย็บตาข่ายไว้ที่ลิ้น
เพราะว่าอาหารแข็งๆจะเข้าไปในคอไม่ได้

ก็จะมีแต่ของเหลวไปประกวดนางงามไง

ตัวเล็กเลยล่ะเขาบอกว่าจะมีแค่ของเหลวเท่านั้นที่ผ่านเข้าไปได้

เขาบอกว่าทำไมรู้ไหมการลดแบบนี้มันไม่ดีนะ
เพราะเขาเคยหมดสติหน้ามืดมาแล้วนะจ๊ะ

บางทีสารอาหารไม่พอเนาะ

แต่แบบบุ๊กโกะหล่อนทำไมไปอ่านคนอื่น
ปุ๊กโกะรุ่นถลกหนังหน้าท้องเลย

ตัดทิ้งแล้วเหมือนคนพิการอะ

ตรงนี้ใหญ่แล้วก็ตรงเอวนางเล็กลง

อกใหญ่เอวเล็กสเปค ผู้ สะโพก

และเอวค่อนๆเล็กๆค่ะแม่
แม่อาจจะเกิดยุคเก้าสิบไม่ทันยุคนี้

เอางี้เดี๋ยวใครอยากลดน่ะ
ทิ้งเลย ก็เธอยืนดูสิเอวมันเล็กไปหมดมันไม่ คือตัด ไม่ เป็นแผลเป็นเหรอแม่ แผลไปเป็นเส้นเล็กๆไงเดี๋ยวนี้หมอ เก่ง เหมือนคน
กรีดกรีดเสร็จแล้วเขาก็เลาะชั้นไขมันแล้วก็เย็บกล้ามเนื้อแล้วก็เย็บลงมา
ไงเธอ ก็คือเก็บกล้ามเนื้อไว้ก็คือเอาไขมันออก
นางพูดกับฉันบอกว่าไงแม่หนูไม่อ้วนอีกแล้ว
ตรงนั้นหนูไม่อ้วนบอกอ้าวถ้ามุติมันกินไปแล้วอ้วนอยู่

มึงระวังเถอะ ผิดร่าง หมอก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่า

แต่มันเป็นวิธีเหมือนคล้ายๆผ่าตัดคลอดลูกแม่

สักครั้งในชีวิตหนูจะได้รู้ว่าการคลอดลูกมันเจ็บแค่ไหน
นี่ถ้าใครอยากว่ารู้วิธี
การกินอาหารแบบที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ
ตลาดสดเพิ่งไปถ่ายมาเป็นอาหารคีโต

คือคีโตส่วนใหญ่ก็คือแป้งน้ำตาล

แต่กินเนื้อสัตว์ได้พี่อยากกินขาหมูพี่
ยังกินได้กินอยากกินแบบคอหมูย่างหมูกรอบทอดอะไรกินได้
แต่เขาก็จะมีแบบว่าพวกส่วนผสมเครื่องปรุงต่างอะไรพวกอย่างนี้

แต่พี่เคยเห็นคนล่าสุดกินคีโตลดจริงนะ

ชอบกินเบเกอรี่ชอบกิน พี่ไม่กินเนื้อเหรอเนื้อเนื้อ
เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ถ้าเนื้อสัตว์ไปทางคีโตจะดีค่ะ

ให้กินคีโตเพราะว่าแป้งมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ไม่ออกกำลังกายดีแล้วแหละ

แม่สวยขึ้นผู้ชายก็ไม่มองแม่หรอก

เธออยู่ว่าสิบตัว อะไรสิบตัวแม่ อะไร
ดดำเชื่อว่าทุกเบรกในแฉ อีบ้า
มดดำไว้ใจมดดำชัวร์มดดำ love อย่างเงี้ย เออเออเออ
อิ่ม เออ นี่ไงนี่ไงแม่เอาอีกสักอัน
วิตามินหน่อยเพิ่มวิตามิน วันดีคืนดีปวดขา

ดี เอาไป

อะเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดราม่าน้องน้ำตาลลูกพี่ตักมายุรา อื

มีทั้งเคที่ดอร์เขาอยู่นี่เต่าพนมมือน้ำมันเป็นน้ำมันสกัดสิบเอ็ดชนิด

คุณแม่ต้องจำสิคะเพราะคุณแม่เป็นอะไรนะสิบตัวนะ
มดดำว่า อีบ้า นี่ นี่
หลายคนไปพูดถึงพี่ตั๊กมายุรา
น้ำตาลเราอาจจะคิดว่าน้องน้ำตาลเนี่ยเด็กอยู่เด็กอยู่เด็ก
น้องน้ำตาลในยี่สิบห้าปรากฏว่าน้องน้ำตาลเนี่ยไปมีแฟน
เขาค่อนข้างจะปล่อยแต่เด็กเนี่ยนางสตริกโตขึ้นมา
ปุ๊บเขาก็ปล่อยลูกเขาปุ๊บลูกเขาไปมีแฟนเป็นคนฮ่องกง

เสร็จแล้วเลิกกันเนี่ยก็คือคงจะมีน้องด้วยกัน

น้ำตาลนัชชาลูกบุญธรรมของพี่ตั๊กมยุราเนี่ยหลังจากที่ได้เลิกรากับอดีตสามีชาวฮ่องกง
แต่ดูเหมือนเรื่องราวมันจะไม่จบง่ายเมื่ออดีตสามีเนี่ยออกมาตอบโต้กลับรัว
ล่าสุดน้ำตาลได้ออกมาเคลียร์ถึงเรื่องดังกล่าวครับ
โพสต์อันแรกมีคนส่งลิงก์มาให้ดูก็เลยเข้าไปอ่านในคอมเมนต์
มีหลายคนไม่เข้าใจว่า ท้องไม่มีพ่อก่อนเรื่องท้องไม่มีพ่อก่อน
เข้าไปอธิบายให้คนเข้าใจค่ะสาเหตุที่เลิกกันมันมีหลายเรื่องรวมกัน
ทั้งเรื่องอารมณ์คำพูดนะคะการทะเลาะเสียงดัง
เราไม่อยากให้ตัวน้องที่เคยที่ที่ทีเครับรู้นะก็คือลูกเขาชื่อทีเคนะฮะ
โตขึ้นมาปุ๊บพ่อแม่ทะเลาะกันก็เลยปรึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางกัน
ซึ่งตั้งแต่เลิกกันสามสี่เดือนเขาก็โพสต์ปั่นจนเราเสียหาย
สำหรับการแบ่งการเลี้ยงลูกต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ไม่ได้เซ็นรับรองบุตรกันแต่ว่าก่อนจะแยกทางคุยกันว่าสมมุติ
ถ้าวันหนึ่งต้องแยกทางกันเราก็จะแบ่งการเลี้ยงดูลูกกันยังไง
เขาก็พูดว่าต้องเป็นคนเลี้ยงลูกแล้วก็ขู่ว่าถ้าตายไปสองคน
ก็ไม่มีใครได้ดูลูกแล้ว ตนกลัวมากจึงแจ้งความไว้กับทางตำรวจอืม
เนื่องจากอดีตสามีเนี่ยก่อกวนแล้วก็ทวงลูกอยู่ตลอดเวลา
โทรมาเป็นร้อยๆสายไงใช้เบอร์นู่นเบอร์นี่โทรมาตลอด
อดีตสามีทำไม่ดีก็คือมีแก้วดื่มสุราสองอันมีลิปสติกผู้หญิงอันนึง

ก็อย่างที่บอกแหละเนาะมันก็น่านี่นี่นี่นี่นี่นี่อันเนี้ย เห็นไหม เนี่ย อืม
เหมือนแม่ก็ดีแล้วสวยแล้วรวยอยู่คนเดียวพอ

มันก็ไม่เกี่ยวไงบางคนเขาก็แฮปปี้ไง
ฉันดูละครช่องแปดอะไรนะจึงเรือนร่มงิ้ว
แต่ชอบเหรอฉันติดค่ะ
ฉันไม่เคยติดเลยเขาจะดูละครช่องแปดแล้วฉันติดค่ะ

ไม่ใช่ฉันดูแบบว่าเออคนเป็นเก้งแล้วแบบอยู่ดี
โดนผู้ชายที่เราไอ้นั่นน่ะวางยา
กลัวกลัวฉันไม่กล้าให้ใครชงน้ำให้ฉันกินเลยเธอ
แม่เอาตรงๆเรือล่มงิ้วยังน้อยกว่าชีวิตแม่อีก
แม่ลองเสนอพอให้โพลิพัททำสิที่ตัวเองโดน
ขังแล้วโดนมันแล้วฉกโรเล็กไป
น่ะอันนั้นก็เรือล่มเรือล่มงิ้วเบาเลย

เข้าใจไหมหนู โถนะเขารู้ความ

ไปเป็นใครไม่รู้อ๋อซันประชากรใครนะตุมตาม ตุมตามตุมตามซันประชากรถอยมาตลอดมาทำไมอะ แล้วปรากฏว่าหนึ่งปุ๊กโกะ
แล้วหนูล่ะคะ แล้วหนูล่ะคะ แจ็คแฟนฉันบอกไม่ต้องไปมู ลืมปุ๊กโกะไอ้ลืม
ไหนแล้วถวายน้ำแดงแม่ก็เถอะ เอองงไป หมด แน็กชาลี
แน็กชารีแน่นอนคลิปล่าสุดของนางคุยกับตัวเงินตัวทอง

มันเลี้ยงจริงใครว่ามันแอปมันเลี้ยงจริงเม

มันเลี้ยงคือมันเลี้ยงมันเลี้ยงจริงคืออย่างงูมันก็เลี้ยง
หมาเธอมันทำจริงมันไม่ได้เอามาเล่นนะมันเลี้ยง
เธอจำได้ไหมที่งูฉกตรงใกล้ๆเป้านางอะ

มีมันมีอยู่วันหนึ่งที่น้องแพนเค้กเขาลงเรื่องบ้านเขาว่าตุ๊กแก่เต็มเลย

เนี่ย ล่าสุดคุยกับตัวเงินตัวทองแล้วมีการตั้งคำถามคุยกับตัวเงินตัวทองว่า ไม่เอา

คนก็เข้าไปดูว่าโอ้ชอบกันใหญ่เลยกดไลค์กดแชร์กันใหญ่เลยนะ
ดูดิกล้าจับอยู่ใกล้อยู่บนตัวอะไร
มันเป็นผู้ชายที่แบบว่าถ้าสมมุติออกกำลังกายฟิตเน็
หน้ามันโครงสวยมันจะหล่อมากเลยถ้ามันดูแลตัวเองเนี่ย

เวลาจะออกจากบ้าน ไอ้บ้า อีแน็กบ้า เวลาดูคลิปของแน็กบางทีเราก็จะยิ้มนะ
เราก็อืมดูสิ ทำไป ได้อย่างเงี้ย เนาะ เออ ไอ้ บ้า มันบ้า เนี่ย ดูสิ นางบอกว่านางเสียเวลาจะออกไปทำมาหากิน
ทำธุระต้องมาเจอเนี่ยนะว่านะว่างั้นน่ะ
ซึ่งหลายคนรู้จักกันมาเป็นหลายสิบปี

คือพี่ป๋องเองเขาบอกเขายื้อไม่ไหวแล้ว

โควิดสิบเก้ามาก็ทำให้หลายกิจการได้รับผลกระทบค่ะ

ระบุบอกว่ากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่ง
ไว้มีโอกาสหน้าร้านจะกลับมารับใช้ลูกค้าใหม่นะครับ
งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยอะ

ตรงที่เป็นสนามฟุตบอลพอมีสถานการณ์มา
บางทีสนามฟุตบอลเปิดไม่ได้คนก็ไม่ได้ไปอีกอะไรอย่างนี้

หลาย ๆ เมนูเขาสก่อนสก่อนที่อยู่เรียบด่วนน่ะ

เป็นสิบปีอะพี่ป๋องบอกเอานะไว้มีโอกาสหน้า
ร้านเขาจะกลับมาเปิดใหม่ถ้ามีโอกาส
ตอนนี้ร้านอาหารทุกคนตอนนี้ร้านอาหารทยอยปิดหมดจริงนะ
คือไอ้แจ๊คแต่คือพี่โอ๊คเขาทำฟาร์มแมว
เขาทำฟาร์มแมวมันจะแอบไปหลอกขายของพานทองแท้

เฮ้ยฮอตน่าสวนกระแสมาพี่บอกว่าไง
กินไหมล่ะแม่ มดดำว่านะ
เซวาก็มามาดามฟินก็ใช่
กำลังจะเปิดตัวน้ำหอมรุ่นของคุณแม่อีก
โอ้โหนี่คือแบบนะ
ทำไมเขาไม่กระจายกระจายเบรกไม่อายคนเหรอเธอ
อายทำไมล่ะแม่ ซื้อเบรกนี้ลูกค้าคือพระเจ้า

ไปดูหน่อยมดดำชอบมดดำเลิศมดดำ

ไปถึงบ้านคุณโอ๊คพานทองแท้คือเมื่อวานเนี่ยบ้านคือคุณโอ๊คอะคุณโอ๊ค
เขาเพาะแมวขาย คือจากเลี้ยงแล้ว
ซื้อแมวแบบว่าเนี่ยแมวพวกนี้เขาเรียกแมวอะไรนะสก๊อตติสเหรอ คุณโอ๊ค อ๋อสก๊อตติส แมวน่ารัก
แมวนางน่ารัก ตัวละเจ็ดแปดหมื่น ตัวละเจ็ดแปดหมื่นแต่เขาเนี่ยนะเพาะขายกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย แพงด้วยอะแบบนี้
ปรากฏว่าแจ๊คก็จะให้ฉันไปป้นพานทองแท้
เนี่ยคือลูกแมวออกมาสามตัว ซึ่งมันเหมือนอะไรเขาเรียกกาฟิลเหรอ
กาฟิลกาเฟอร์มันหายากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอีแจ๊คก็เตรียมจะไปขายของให้พี่โอ๊คพานทองแท้

แลกกับแมวปุ๊บคุณโอ๊คก็เลยบอกลองดูนี่

ก็ลงไอจีเลยว่าคุณแจ๊คมาขอซื้อแมว

แล้วปุ๊บมันก็เก่งกว่าไปขอเสื้อพี่โอ๊คอีก

แล้วก็ยังไงรู้ไหมปรากฏว่ามันไปเห็นต้นบอนไซ
บอนไซค์มาขายมันมันจะเอาต้นบอนไซค์ไปขายพานทองแท้พานทองแท้ว่า
พี่เพาะอยู่เต็มบ้านเลยเนาะ
เล่นปิดตัวแล้วไอ้แจ๊คนะฮะนี่ดูแมวเขาอย่างนี้เลยนี่
เขาเลี้ยงอย่างนี้เลยของคุณโอ๊คอะ เนาะ อ้าว อ๋อเหรอ ดีนะ

ว่าวันนี้นะฮะการประชุมสภาเป็นยังไงกัน